ดราม่าเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นจากคุณอ้นสารวุฒินะฮะ
ก็เขาไปชมภาพยนตร์อยู่ที่โรงหนัง
ก่อนภาพยนตร์จะเริ่มฉายก็จะมีเพลงสันเสริญพระบารมี

แต่คุณอ้นเห็นผู้ชายคนหนึ่งไม่ยอมยืนขึ้นนั่งลงอยู่แบบนั้น
ว่าทำไมถึงไม่ยืนเคารพเพลงสันเสริญพระบารมี
แต่มันกลายเป็นกระแสตีกลับว่าคุณอ้น

ทำไมคุณไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแบบนี้ เอาไป
ไปกันใหญ่กระแสตีไปตีมาแบบนี้นะฮะ
เป็นภาพของผู้ชายคนนี้ไม่ยอมยืนทำความเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงภาพยนตร์
ข้อความบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้
เจอด้วยตัวเองเพิ่งกลับถึงบ้านอาบน้ำเตรียมตัวนอน
ทบทวนถึงสิ่งที่เห็นแล้วเขียนบันทึกนี้เก็บไว้
ผมโตมากับการถูกสอนให้เคารพผู้ที่มีพระคุณกับเราในเรื่องต่าง
ถูกย้ำให้เห็นถึงความงามความกระตันยูกระตาเวที
ความรักในความเป็นชาติและแผ่นดินเกิด
เป็นของคู่กันกับประเทศเจริญแล้วแทบทั้งสิ้นนะครับ
คุณอ้นยังเขียนต่อว่าโกรธจนเกือบจะโยกตัวไปเตะเขา

ไปแตะไปแตะขออภัยเอาโยกตัวไปแตะให้เขายืนนะฮะ

แต่มาคิดว่าเอ๊ะถ้าทำไปเราจะทำดีไหมเพราะเราบอกไม่ได้
มันเกิดขึ้นจากหัวใจคือจะบังคับให้คนอื่นทำไม่ได้

แล้วก็ยังตำหนิคนในโรงภาพยนตร์คนอื่นที่ยืนกดมือถือ

ไปครึ่งเพลงจบไปครึ่งเพลงโดยบอกว่ายังไม่พร้อมเนี่ย
ก็ทำธุระให้เสร็จก่อนดีไหมแล้วค่อยเข้ามาชมภาพยนตร์อะไรแบบนี้นะฮะ
พอโพสต์ไปแป๊บเดียวคุณผู้ชมประมาณสักไม่กี่ชั่วโมง
คุณอ้นลบทิ้งเลยนะ แต่ว่าแน่นอนครับชาวเน็ตแคปเอาไว้
แล้วก็กระแสโต้กลับที่ทางไม่เห็นด้วยกับคุณอ้น
ทำนองที่ว่าเอ๊ะคุณแอบถ่ายนี่คุณละเมิดสิทธิสู่บุคคลคนอื่นนี่
คุณทำผิดกฎของโรงภาพยนตร์โดยการที่คุณใช้โทรศัพท์มือถือหรือเปล่า
สำหรับคนที่แอบถ่ายหรือถ่ายคลิปถ่ายภาพในโรงภาพยนตร์บอกว่า
แอบถ่ายขณะที่ภาพยนตร์กำลังฉายอยู่ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือคลิป
แล้วก็ไปโพสต์ในโซเชียลเจ้าของลิขสิทธิ์และเจ้าของสถานที่
ไม่อนุญาตทั้งภาพและเสียงไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนต้องระวังโทษจำคุก
ตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ปี หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนถึง แปดแสน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะโอ้โห หนักเลยเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลไปแล้วกัน หนักเลย